ท่านผู้ชมครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของอาคารแห่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะเห็นผู้ชายสี่คนนะ
คือถ้าสามคนขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่าโจรแล้วนะนะปล้นแล้วนะนี่ฮะ
คือพวกนี้เนี่ยสวมหมวกกันน็อกเต็มใบถือรองเท้าเอามาวางที่หน้าห้องเพราะเพิ่งไปขโมยเขามา อืม
แล้วก่อนจากไปทำท่านี้ซารังเฮโยอีกคนนึงมิ นิฮาร์ทอะไรก็ว่ากันไปโบกไม้โบกมือใส่กล้องวงจรปิดนะครับ ค่ะ
แล้วก็เดินไปเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแบบแต่งตรงแต่งตัวปิดมาเลยมิดชิด
เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งสิบห้ามกราคมนะครับเป็นช่วงที่เอารองเท้ามาคืนเจ้าของห้องเขาอะ
เพราะเจ้าของห้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดขณะคนร้ายมาขโมยรองเท้าเมื่อสิบมกราคม
นี่คือวันที่มาขโมย ตีสี่ครึ่งเหมือนกันบางคนเห็นไหมไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
เห็นหน้าชัดเจนเลยนี่ฮะ แล้วเอารองเท้าเข้าไปเจ้าของเขาก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปลงกรุ๊ปไลน์ของหมู่บ้านเพื่อตามหาคนร้าย แล้วมันก็คงอยู่แถวนี้แหละ อืม
มันไม่งั้นมันจะรู้ได้ไงว่ากรุ๊ปไลน์หมู่บ้านเขาลงอะ แล้วมันก็ย้อนเอากลับมาคืนแต่วัน นั่นน่ะสิ
ลับมาคืนอะมาทำท่าเหมือนกับเยอะเย้ยใส่เขา โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตึกเจ็ดสิบแปดชั้นสอง
โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์สามหมู่ยี่สิบ ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ครับ
ทำท่าแบบยียวนแบบนี้ รองเท้าที่ถูกหยิบไปเนี่ยนะ วันเอามาคืน
ที่ถูกเจ้าสี่คนนี้ขโมยไปเนี่ยนะเป็นผ้าใบอดีดาสสีเทาดำนะคะ
ครับของนางสาวพิมพิสาศรีโสดาอายุสามสิบเอ็ดปีอ่า
ถอดไว้หน้าห้องเธอบอกครั้งที่สองแล้วที่เธอโดนขโมยรองเท้า
ครับเธอก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดเอาคลิปไปโพสต์ในกลุ่มไลน์
หมู่บ้านเอาหลักฐานไปแจ้งความที่สภบางพลีแต่สุดท้ายก็เอามา
คืน แล้วก็ทำท่าแบบนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่ดูลักษณะก็น่าจะแบบวัยรุ่นอะไรแบบเนี้ย เพราะวันที่มาเอาเนี่ย
บางคนก็เห็นหน้าชัดเจนใช่ไหมคือเขาจะไว้ในห้องนอกห้อง
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปขโมยของเขา ครับ นั่นน่ะสิ นะคะ